คุณผู้ชมมาดูเหตุนี้นะครับภัยผู้หญิงครับ
เพราะว่านักเรียนสาววัยสิบแปดปีอยู่ในบ้านนะ
นั่งทำรายงานอยู่หน้าคอมอยู่ที่บ้าน
ปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งบุกเข้ามาที่บ้านนะครับ
หื่นคนนี้บุกบ้านผู้หญิงแล้วก็ไปกระโดดขึ้นคล่อมผู้หญิง

เด็กนักเรียนคนนี้นะคุณคว้าคัตเตอร์ได้จากโต๊ะที่เมื่อกี้ทำการบ้านทำงานอยู่
คว้าคัตเตอร์ เสียบเข้าไป โดนคอฟึดเข้าไปเนี่ยเออ
ผู้ชายคนนี้หลบหนีออกจากบ้านของนักเรียนสาวไป
ตำรวจตามไปจับกลุ่มตัวนะครับ
เพราะเห็นว่าผู้ชายคนนี้มีบาดแผลที่คอ
ตัวเขาเองปฏิเสธนะ ไม่ได้ไปบ้านของเด็กผู้หญิงนั่นเลย

แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่เชื่อแล้วครับ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ลำปาง
เจ้าหน้าที่ตำรวจสพเกาะคานะฮะได้รับแจ้งว่ามีคนร้ายเป็นชายเนี่ย
บุกเข้าไปล็อกตัวหญิงสาววัย สิบแปด ปีภายในบ้านพักที่ตำบลนาแก้วอำเภอกเกาะคาจังหวัดลำปาง
และกระทำอนาจารย์พยายามจะข่มขืนแต่หญิงสาวต่อสู้ขัดขืน
พร้อมกับใช้คัตเตอร์แทงเข้าที่คอของคนร้ายจนได้รับบาดเจ็บ
และคนร้ายก็วิ่งหนีไปนะครับคือตำรวจเข้าไปที่ที่เกิดเหตุ
พูดอะไรไม่ออกเลยนะทำอะไรไม่ถูกเหมือนกัน
แล้วก็ได้เล่าให้ทีมข่าวแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจฟัง
หลังจากที่เธอเริ่มแบบโอ้โหระงับสติได้
นะครับเพราะว่าจากการตกตกใจเนี่ยเธอบอกว่าก่อนเกิดเหตุก็อยู่บ้านเพียงคนเดียวขณะนั่งทำรายงานอยู่ที่โต๊ะคอมพิวเตอร์ภายในห้องโถงจู่ๆมีชายสวมเสื้อยืดแขนสั้นสีน้ำตาลสวมกางเกงขาสั้นสีเทาเธอจำได้บุกเข้ามาในบ้าน เธอบอกว่า หนูเห็นท่าไม่ดีคว้ามีดคัตเตอร์ที่อยู่บนโต๊ะมาถือไว้เพื่อป้องกัน

น้องวัยสิบแปดปี เพราะว่าน้องเนี่ยก็ยังเป็นเยาวชนอยู่นะไม่อยากจะเปิดเผย
ตาแต่ทีนี้พี่สาวของน้องเล่าให้ทีมข่าวของเราฟังนะครับ
ขณะที่ตำรวจสพเกาะคาเขาก็ทำงานกันเร็วนะคุณนะ
ทำงานเร็วครับเพราะว่าไปพบกับผู้ชายคนหนึ่ง
มีบาดแผลที่ต้นคอสวมใส่เสื้อผ้าเหมือนที่คนร้ายเดิน
เขาเดินอยู่ในหมู่บ้านสภาพคล้ายกำลังเมาสุราเลยนะฮะ
ก็เลยมีการควบคุมตัวมาให้น้องวัยสิบแปดปีเนี่ย
ชี้ตัวยืนยันว่าเป็นคนร้ายที่บุกเข้ามาพยายามข่มขืนเธอ
ทราบชื่อต่อมาก็คือนายพัฒนภงนะครับ
ผู้ต้องหาวัยสามสิบสามปี
จากนั้นก็คุมตัวไปสอบสวนนะครับ
ซึ่งพลตำรวจตรีอนุชาอ่วมเจริญ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดลำปาง
เดินทางมาตรวจสอบความคืบหน้าด้วยตัวเองนะครับ
โดยทางด้านของผู้ต้องหาเนี่ยบอกว่ามาดื่มสุราที่บ้านเพื่อนซึ่งอยู่
ใกล้กับบ้านของน้องวัยสิบแปดปีแต่เขาไม่ได้เข้าไปในบ้านของน้องวัยสิบแปดปีและไม่รู้
ด้วยซ้ำว่าใครเนี่ยแทงเขาเจ้าหน้าที่ก็ไม่ปักใจเชื่อแล้วฮะให้การวกวนแบบนี้ก็
ต้องควบคุมตัวไว้ก่อนนะครับรอสั่งเมาก็สอบสวนต่อไปนะครับเบื้องต้นก็เตรียมแจ้ง
ข้อหาบุกรุกเคหสถานในเวลากลางวัน และก็พยายามข่มขืน ล่าสุดคุมตัวไปขออำนาจศาลฝากขังนะครับ